คุณผู้ชมค่ะช่วงแรกนี้เรามาอัปเดตอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตรกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสัญญาณเริ่มดีขึ้นแล้วอาการป่วยต่างเริ่มดีขึ้นแล้ว
ระบุว่าตอนนี้พี่เมฆอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยแผลแห้งกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
และแพทย์แจ้งว่าไม่มีตุ่มขึ้นแล้ว
ว่าไม่นานจะได้กลับไปพักฟื้นที่บ้านตามปกติค่ะ
ทางด้านพี่เมฆเองก็โพสต์ขอบคุณทีมแพทย์และเพื่อนที่ไม่รังเกียจมาช่วยเช็ดแผลให้
รวมไปถึงกำลังใจจากแฟนๆทุกคนเช่นกันนะคะหลายๆคนบอกว่าหูยไม่กลัวหรอว่ามันจะติดอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะคะคือทางคุณหมอเนี่ยเขาแจ้งแล้วว่าโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยไม่ได้เป็นโรคที่ติดต่อกันได้นะ